จังหวัดฉะเชิงเซาได้มีการจัดงานให้ผู้ต้องขัง
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและรอยน้ำตาของผู้ต้องขังและครอบครัวค่ะ

ประชาชนได้ไปรับสิ่งของพระราชทานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ

ที่ดับเพลิงได้ทำความสะอาดถนนโดยเฉพาะเส้นทางสาย